ฟังจากปากกกตสมชัยศรีสุทธิยากรทุกข้อที่ค้างคาใจ
ทำอะไรได้ไม่ได้ เจ็ด สิงหาประชามติในถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที